สวัสดีครับ
ส่วนเรื่องของสภาพอากาศก็ต้องตรวจสอบกันอย่างใกล้ชิด
นะครับเพราะเมื่อเช้ากรุงเทพมหานครก็มีฝนตกลงมาปล่อยเหมือนกัน

แต่ว่าภาคใต้ยังคงห่วงพัทธลุงมีข่าวว่าน้ำท่วมอีกแล้ว
แล้วก็มีดินโครนถล่มด้วย
สาเหตุเกิดจากอะไรต้องถามคุณคุปตนันนะครับ

บริเวณทางตอนบนภาคเหนือภาคอีสานยังคงได้สัมผัสอากาศเย็นๆอยู่
แต่ว่าบริเวณทางตอนกลางตอนนี้อากาศเย็นหายไป
สิ่งที่เข้ามาแทนก็คือความชื้น
ความชื้นเหล่านี้พอเข้ามามากมาเจอความร้อนในช่วงกลางวัน
ลอยตัวขึ้นบนฟ้ากลายเป็นกลุ่มก้อนเมฆตกมาในช่วงค่ำๆ
ช่วงนี้อาจจะมีแบบนี้ต่อเนื่องไปสักระยะหนึ่ง
ก่อนที่จะเข้ามาสู่เรื่องของอากาศเย็นอีกครั้งหนึ่ง
ซึ่งก่อนที่จะเข้าสู่อากาศเย็นที่จะมาเยือนบริเวณพื้นที่ภาคกลางเนี่ยนะครับ
ก็จะต้องเจอกับเรื่องของฝนฟ้าขนองฟ้าร้องฟ้าผ่า

ถือว่าเป็นหนึ่งปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นในเดือนนี้
แล้วก็มีอีกหนึ่งปรากฏการณ์ก็คือฝนดาวตก
ก็จะมีในเดือนนี้แล้วก็เดือนหน้าเช่นเดียวกัน
เป็นฝนดาวตกที่จะเกิดขึ้นแล้วก็คาดการณ์ว่าจะเห็นได้ค่อนข้างชัด
โดยเฉพาะบริเวณทางตอนบนอันนี้ก็ต้องติดตามกันต่อไป
แต่ว่าวันนี้สภาพอากาศจะเป็นอย่างไรเอื้อต่อการดำเนินชีวิตหรือไม่

จากระบบพยากรณากาศไทยรัฐทีวี

ยังคงได้รับอิทธิพลต่างที่ส่งผลต่อความแปรปรวนอย่างต่อเนื่องครับ
โดยภาพแรกที่เราจะมาชมกันในวันนี้
เป็นภาพถ่ายดาวเทียมแสดงกลุ่มก้อนเมฆที่
ก่อตัวขึ้น ยี่สิบสี่ ชั่วโมงก่อนหน้านี้
เก็บภาพรวมมาจนถึงณขณะนี้
สังเกตว่าบริเวณทางตอนบนของประเทศไทย
กลุ่มก้อนเมฆค่อนข้างบางตาเลยทีเดียวนะครับ
เป็นผลจากมวลอากาศเย็นกำลังอ่อน
ปกกลุ่มบริเวณทางตอนบนของประเทศไทย
อากาศเย็นเหล่านี้มีลักษณะแห้งนะครับจึงดูดความชื้นกลับไปหมด
กลุ่มก้อนเมฆที่เกาะตัวขึ้นจึงค่อนข้างน้อย
สิ่งที่จะเกิดขึ้นในช่วงกลางวัน
ก็คือท้องฟ้าค่อนข้างโปร่งแดดค่อนข้างแรงเป็นพิเศษ
ใครที่จะออกจากบ้านก็ต้องพกอุปกรณ์กันแดดไปด้วย

สังเกตว่ากลุ่มก้อนเมฆค่อนข้างหนาตาเลยทีเดียวนะครับ

แล้วก็กลุ่มก้อนเมฆฝนที่มีสีเหลืองปกคลุมตลอดแนว
โดยเฉพาะในบริเวณพื้นที่ภาคใต้ตอนล่างฝั่งอ่าวไทย

ใครที่อยู่บริเวณดังกล่าวก็คงต้องเฝ้าตรวจสอบสภาพอากาศ
อย่างต่อเนื่องก่อนที่จะออกจากบ้านด้วย
อย่างที่บอกแล้วครับว่าปัจจัยสำคัญที่ส่งผล
ลักษณะอากาศเมืองไทยในฤดูหนาวนี้

หรือว่ามวลอากาศเย็นจากประเทศจีน
ตอนนี้อ่อนกำลังลงเล็กน้อยนะครับถอยร่นไปอยู่บริเวณทางตอนล่างของประเทศจีน
ลักษณะเช่นนี้ก็จะทำให้บริเวณทางตอนบนของประเทศไทย
ในพื้นที่ภาคเหนือและบริเวณพื้นที่ภาคอีสานนั้น
ยังคงได้สัมผัสอากาศเย็นหนาวอยู่
โดยเฉพาะช่วงเช้ากับช่วงหัวค่ำนะครับ
ในขณะที่บริเวณทางตอนกลางลงไปจนถึงตอนล่าง
อุณหภูมินั้นเพิ่มขึ้นประมาณ สองถึงสี่ องศาเซลเซียต
โดยจากภาพนี้เป็นการคำนวณอุณหภูมิ
สังเกตว่าพื้นที่สีเขียวก็คือบริเวณที่มีอากาศเย็น
อุณหภูมินั้นไม่เกิน ยี่สิบห้า องศาเซลเซียต
ปกกลุ่มในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือเกือบทั้งภาค

คำนวณต่อไปในช่วงเที่ยงวันนี้
พบว่าอุณหภูมินั้นเริ่มไต่ขึ้น
สูงสุดนั้นอยู่ที่ประมาณ สามสิบสอง องศาเซลเซียสนะครับ
คำนวณต่อไปนะครับเราจะไปดูในช่วงเช้าของแต่ละวัน
เพราะว่าในช่วงเช้าในระยะนี้เนี่ย
อากาศก็ยังคงทรงนะครับภาคเหนือยังคงได้เจอกับอากาศเย็น
และคำนวณต่อไปนะครับไปจนถึงวันศุกร์ครับ
จะเป็นวันที่คาดการณ์ว่าเราจะได้สัมผัสอากาศเย็นอีกครั้งหนึ่งนะครับ
การว่าอุณหภูมิในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือ
ราบต่ำสุดอยู่ที่ประมาณ สิบสี่ถึงสิบห้า องศาเซลเซียต

ในขณะที่บริเวณตอนกลางจะสังเกตว่าเป็นพื้นที่สีเหลือง
ก็คืออากาศค่อนข้างร้อนอบอ้าวเลยทีเดียว
ร้อนอบอ้าวแบบนี้เป็นผลพวงมาจากเรื่องของมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือ
หอบเอาความชื้นจากบริเวณทะเลจีนใต้
เข้ามาปกกลุ่มในบริเวณพื้นที่ประเทศไทยของเราอย่างต่อเนื่อง

จึงทำให้ช่วงเช้า เจ็ดแปด โมงช่วงหัวค่ำช่วงทุ่มสองทุ่ม
อากาศค่อนข้างที่จะร้อนอบอ้าว
แน่นอนครับความชื้นเหล่านี้นั้นยังมีโอกาสที่จะก่อตัวกลายเป็นกลุ่มฝนตกลงมาได้
ในพื้นที่ตอนกลางประเทศนะครับรวมไปถึงในบริเวณพื้นที่ภาคใต้
ฝั่งอันดามันพื้นที่ดังกล่าวยังคงต้องเฝ้าตรวจสอบสภาพอากาศอย่างต่อเนื่องเช่นเดียวกันนะครับ
นี่คือปัจจัยต่างที่ส่งผลต่อสถานการณ์ฝนนะครับ
โดยจากการคำนวณจากระบบพยากรณากาศไทยรัฐทีวีของเราเนี่ยนะครับ
สถานการณ์ฝนหลังจากนี้เป็นต้นไป
มีการคำนวณนะครับว่าในบริเวณพื้นที่ฝั่งตะวันตกของประเทศไทย
ตั้งแต่บริเวณทางตอนบนไล่ลงมาจนถึงบริเวณตอนกลาง
มีโอกาสเกิดฝนนะครับในช่วงสายต่อเนื่องไปจนถึงช่วงบ่ายวันนี้
ส่วนบริเวณพื้นที่ภาคใต้จะสังเกตว่ามีกลุ่มฝน
มาปกกลุ่มในบริเวณดังกล่าวอย่างต่อเนื่อง
โดยเฉพาะในบริเวณพื้นที่ภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยนะครับอาจจะตกเยอะเป็นพิเศษ
ยังไงใครที่จะเดินเรือในบริเวณที่มีฝนฟ้าขนอง

เพราะว่าบริเวณที่มีฝนฟ้าขนองนั้นคลื่นอาจจะสูงแล้วก็ทำให้เกิดอันตรายได้
ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าแต่ละภาคเป็นอย่างไรกันบ้าง
เริ่มต้นในบริเวณทางตอนบนของประเทศไทยกันก่อนนะครับ
จากการตรวจสอบในบริเวณทางตอนบนของประเทศไทยเช้าวันนี้เนี่ยนะครับ
เพราะว่าอากาศค่อนข้างเย็นสบายครับ

บนยอดดอยเนี่ยนะครับมีอากาศหนาวครับ

ต่ำสุดนั้นอยู่ที่ประมาณ สิบสอง องศาครับ
สูงสุดนั้นอยู่ที่ประมาณ สิบสี่ องศาเซลเซียต

ส่วนบริเวณพื้นที่ภาคอีสานนั้นอากาศเย็นนะครับ

ต่ำสุดอยู่ที่ประมาณ สิบสามถึงสิบห้า องศาเซลเซียส

มีเมฆเป็นบางส่วนกับมีหมอกบางในตอนเช้าครับ
โอกาสการเกิดฝนร้อยละสิบของพื้นที่เท่านั้น
ส่วนใหญ่นั้นอยู่บริเวณทางตอนล่างของภาคนะครับ

โอกาสการเกิดฝนร้อยละสิบของพื้นที่เช่นเดียวกัน
ส่วนใหญ่นั้นบริเวณจังหวัดฉะเชิงเซา

เช้าวันนี้มีเมฆเป็นส่วนมากนะครับ
เกิดฝนเยอะเลยทีเดียวร้อยละหกสิบของพื้นที่
ส่วนใหญ่นั้นบริเวณตั้งแต่จังหวัดสุราธานีลงไป

โดยพื้นที่ที่คาดการณ์ว่าฝนจะตกหนัก
ก็ประกอบไปด้วยจังหวัดพัทธลุงสงขาปัตตานี

บริเวณที่มีฝนฟ้าขนองคลื่นสูงประมาณสองเมตร
ส่วนฝั่งอันดามันฝนลดลงนะครับ
เหลืออยู่เพียงแค่ร้อยละสี่สิบของพื้นที่
ส่วนมากเนี่ยนะครับบริเวณจังหวัดพัทธลุงภูเก็ต
กระบี่ตรังแล้วก็สตูนนะครับ

ห่างจากฝั่งออกไปคลื่นสูงประมาณ หนึ่งถึงสอง เมตรนะครับ
ส่วนพื้นที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑล

พื้นที่กรุงเทพมหานครยังคงมีโอกาสเกิดฝน
แต่ก็จะตกแบบปล่อยมาไวไปไวเท่านั้นนะครับ
ต่ำสุดวันนี้คาดการณ์ว่าจะอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบสาม องศาเซลเซียส
สูงสุดอยู่ที่ประมาณ สามสิบสี่ องศาเซลเซียสนะครับ
ช่วงนี้สภาพอากาศค่อนข้างร้อนอบอ้าว

ดื่มน้ำเยอะแล้วก็พยายามหลบแดดในช่วงบ่ายด้วยนะครับ
นี่คือทั้งหมดของรู้ก่อนร้อนหนาวในเช้าวันนี้ครับ
ผมคุปตนันพี่สิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ
โปรดติดตามตอนต่อไป